ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่สามรอ
รอแรกรอวัคซีนรอที่สองรอตรวจ
รอที่สามก็คือคนที่เป็นผู้ติดเชื้อแล้วแล้วมีอาการหนัก
อันนี้ต้องรอนะต้องรอเข้าโรงพยาบาลนะคะ
และมีอีกแล้วค่ะกรณีที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะคะ

คือนอนตอนแรกนอนรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
แต่อาการมันเริ่มเป็นหนักมากขึ้นเรื่อย
โดยเฉพาะอาการหายใจไม่ออกค่ะ
เธอเลยถ่ายคลิปขอความช่วยเหลือค่ะ

หายใจแน่น เจ็บคอ ไอ ไม่ไหว
แน่นหน้าท้อง แน่นหน้าอก จุกไปหมด

อาการหนักนะหายใจไม่ออกไอจุกแน่นหน้าอก

ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวธัญพรอายุสี่สิบสี่ปี

รักษาตัวอยู่ที่บ้านอยู่ที่ตำบลปากน้ำ

ตอนแรกเธอโทรขอความช่วยเหลือ
ไปที่ศูนย์กู้ชีพเทศบาลนครสมุทรปราการ

เพราะว่าตอนนี้ไอแล้วหายใจติดขัดแล้วเจ็บหน้าอกด้วย
ทางหน่วยกู้ชีพเดินทางไปช่วยเหลือ
นำตัวไปส่งโรงพยาบาลตามสิทธิ์ประกันสังคม
แต่พอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บ
โรงพยาบาลแจ้งกลับมาค่ะบอกว่าเตียงเต็ม
และให้หน่วยกู้ชีพพาผู้ป่วยกลับมาส่งที่บ้านเหมือนเดิม
เธอก็เลยต้องกลับมาอยู่ที่บ้านค่ะ
ตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ทางโทรศัพท์นะคะ
บอกว่าครอบครัวมีทั้งหมดห้าคนติดโควิดไปแล้วสี่
คนคือสามีและลูกอีกสองคน
ไปโรงพยาบาลแล้วทำให้ตอนนี้เหลือเธออยู่ที่บ้านอยู่คนเดียว
รู้สึก แย่ มาก เหมือนจะไม่ไหวไม่ต้องรอ เตียงเหมือนกัน
ให้กู้ชีพไปส่งโรงพยาบาลตามสิทธิ์ประกันสังคม
ถึงโรงพยาบาลโรงพยาบาลบอกเตียงเต็ม
แม้จะบอกว่าอาการหนักแต่โรงพยาบาลคือเจ้าหน้าที่นะคะ
พูดไม่ค่อยดีถามว่าแล้วไง
ยังไม่เห็นเป็นอะไรมากเลยก็ยังนั่งอยู่ได้นี่
ไปตรวจหาเชื้อโรงพยาบาลไหนมาก็ให้ไปรักษาโรงพยาบาลนั้น
โรงพยาบาลตามสิทธิประกันสังคมเธอบอกนะคะ

บอกว่าที่โรงพยาบาลตามสิทธิประกันสังคมปฏิเสธไม่รับตรวจ
เธอก็เลยตัดสินใจนะคะต้องเสียเงินไปตรวจโรงพยาบาลอื่น
เพื่อที่จะได้สิทธิ์เข้ารับการรักษา
สุดท้ายโรงพยาบาลตามสิทธิ์ก็ไม่ให้อีกก็ไล่เธอกลับอีก
และตอนนี้อาการแย่ลงมากนะคะ
อยากให้หน่วยงานใดก็ได้แล้วตอนนี้ค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโทรหากู้ชีพ
ไม่ว่าเรื่องจะเรื่องของการเสียเงิน
ไปตรวจเชื้อที่โรงพยาบาลเพื่อให้ที่เพื่อที่จะให้ได้รักษาที่โรงพยาบาลนั้น

เธอก็เลยบอกว่าช่วยหน่อยแล้วกันค่ะ

ครับ หวังว่าเสียงเธอจะดังพอที่จะมีคนไปช่วยเธอนะ